ในวันนี้กรมราชธรรมก็ได้ปล่อยตัวนักเคลื่อนไหวทางการเมือง
ที่ถูกจับกลุ่มตัวในคดีขัดคำสั่งคอสชชุมนุมเกิน ห้า คน
หลังจากที่สารทหารมีคำสั่งให้ปล่อยตัวชั่วคราว
พร้อมกำหนดเงื่อนไขห้ามออกนอกประเทศ
และชุมนุมทางการเมืองโดยเด็ดขาดนะครับ
โดยเจ้าหน้าที่ราชธรรมเรือนจำพิเศษกรุงเทพมหานคร
ได้ปล่อยตัว สิบสี่ สมาชิกกลุ่มพักแนวร่วมปฏิวัติ

ที่ถูกดำเนินคดีข้อหาการกระทำผิดอ้างยี่
และฝ่าฝืนคำสั่งของคอสชว่าโดยการชุมนุมทางการเมืองเกิน ห้า คน
สารฐานอนุญาตปล่อยตัวชั่วคราวนะครับแต่ว่ากำหนดเงื่อนไข
ห้ามเดินทางออกนอกราชอาณาจักรห้ามเคลื่อนไหว
และห้ามแสดงความคิดเห็นทางการเมือง
ขณะที่ตำรวจกองปรับปรามได้อายัดตัวนายสรศักดิตปรีชาหนึ่ง
แนวร่วมกลุ่มนปปไปควบคุมตัวที่กองปราบปราม
เนื่องจากว่านายสรศักดิ์มีคดีครอบครองอาวุธปืนสงคราม
และเตรียมนำตัวไปฝากขังที่สารทหารกรุงเทพมหานครในวันพรุ่งนี้เวลา เก้า นาฬิกา
สำหรับนายสรศักดิ์ในการเข้าตรวจค้นบ้านพักย่านถนนเรียบมอเตอร์เวย์ทับช้าง
ทหารได้ตรวจยึดปืนอากาศหนึ่งกระบอกแมกกาซีนสองอัน
ออกหมายจับเพิ่มอีกหนึ่งข้อหาฐานครอบครองอาวุธสงคราม
ส่วนที่ทันทสถานบำบัดพิเศษขอนแก่นนะครับได้มีการปล่อยตัวนายจตุพัฒน์บุญพัทรรักษา
หรือว่าภัยดาวดินผู้ต้องหาในคดีขัดคำสั่งคอสชว่าด้วยการชุมนุมทางการเมืองเกิน ห้า คน
ท่ามกลางการรอต้อนรับของคนในครอบครัว
รวมไปถึงสมาชิกกลุ่มดาวดินและประชาชนจากหลายจังหวัด
ที่มารอให้กำลังใจเป็นจำนวนมากนะครับ
โดยทันทีที่ประตูทันทะสถานบำบัดพิเศษขอนแก่นเปิดออกนะครับ
นายจตุพัฒน์ก็ได้เดินออกมาด้วยสีหน้าที่ยิ้มแย้มนะครับ
อีกสักครู่ก็จะเดินออกมาแล้วก็เข้าสวมกอด
พร้อมกับกล่าวว่าหลังจากที่ได้รับการประกันตัวแล้ว
จะกลับไปเรียนหนังสือแล้วก็รักษาอาการป่วย
แล้วก็ยืนยันนะครับว่าจะยังคงต่อสู้ตามระบอบประชาธิปไตย
สู้ในสิ่งที่ถูกต้องต่อไปนะครับ
สำหรับนายจตุรพัฒน์สารมณฑลทหารบกที่ ยี่สิบสาม จังหวัดขอนแก่น
มีคำสั่งอนุญาตให้ปล่อยตัวชั่วคราว
พร้อมกำหนดเงื่อนไขห้ามเดินทางออกนอกประเทศ
ห้ามยุ่งเกี่ยวหรือชุมนุมทางการเมือง